เรื่องเกี่ยวกับมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยกันหน่อยละกันนะคะ
โดยกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะเสนอคอรมอ
จะพิจารณาเรื่องของการแจกซิมโทรศัพท์ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย
แล้วก็ซิมนี้สามารถเล่นอินเตอร์เน็ตได้ฟรี ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ
เขาก็ตั้งใจว่าจะให้ผู้มีรายได้น้อยได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร
เรื่องของการเพาะปลูกรวมถึงเรื่องของการติดต่อซื้อขายสินค้าชุมชนได้นะคะ
โดยนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

เรื่องมาตรการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะต่อไป
บอกว่าเตรียมจะเสนอคณะรัฐมนตรี
อนุมัติมาตรการแจกซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่
ให้กับผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะได้สามารถเข้าถึงบริการอินเตอร์เน็ต

มีการมอบหมายให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่ากศธชไปคำนวณรายละเอียดค่าใช้จ่าย

ล่าสุดค่ะจากการหารือทางกสทชก็เสนอว่าควรที่จะเป็นการ
ติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อที่จะเอาไปซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต มากกว่าที่จะบังคับแจกซิมการ์ดใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้มีรายได้น้อยมีซิมการ์ดเดิมที่ใช้งานได้อยู่แล้วเนี่ยจะไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของรัฐบาล
โดยจำนวนเงินเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทต่อเดือนต่อคนค่ะ
ส่วนผู้ที่ยังไม่มีซิมการ์ดเนี่ยก็อาจจะต้องไปรับซิมการ์ดฟรี
ตามที่บริการซึ่งก็มีอยู่แล้ว
ตรงนี้ไม่ได้บังคับนะคะว่าจะต้องเป็นซิมการ์ด
ของผู้ให้บริการรายใดรายหนึ่ง
ส่วนทางด้านกสทชเองก็มีการประสานกับเอกชน
ผู้ให้บริการเครือข่ายเพื่อขอการสนับสนุน
ซึ่งอันนี้จะต้องรอข้อสรุปก่อน
ก่อนที่จะมีการเสนอให้ทางบอร์ดกสทชภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ครับ